ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่ลำปางนะคะมีผู้ชายคนนึงเขาก็บอกว่าเขาก็เดือดร้อนด้วยพิษโควิดสิบเก้า ครับ
เงื่อนไขในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แล้วเขาก็ได้เงิน ห้าพัน บาทจริงๆนะ
แต่ปัญหาคือเงินห้าพันบาทที่เขาได้อะ แบ่งไปสามพันซื้อยาบ้า แล้วพกยาบ้าติดตัว
เขาบอกว่าไปซื้อยาบ้ามาเสพไปแล้วส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งพกติดตัวเอาไว้แล้วที่ซื้อมาเป็นการลงทุน เอายาบ้าไปขายต่อ ครับ
บอกแบบนี้ค่ะไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจด่านสกัดเขารวบตัวได้แล้วของกลางยาบ้าเต็มเลยค่ะ
เอาหนุ่มดูนะ เดี๋ยวนับนับนับให้ดูต่อหน้าเลย เข้ามา
นี่ค่ะ ถูกรวบตัวคาด่านนะคะ แล้วก็ไม่รู้ยังเมาอยู่หรือเปล่านะคะครับ
พ่อหนุ่มคนนี้ที่บ้านห้วยกอดหมู่สองตำบลร่องเคาะ
อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ ในอำเภอวังเหนือค่ะ
นายประภาษณ์อึ้งตระกูล สั่งการให้ปลัดอำเภอนำกำลังเจ้าหน้าที่อสตำรวจสภ.ร่องค้อ
ลาดตระเวนเฝ้าระวังไฟป่านะคะแล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจชุมชน
ตั้งอยู่ปากทางเข้าอ่างห้วยก้อนอยู่ห่างจากชุมชนไปห้าร้อยเมตร
แล้วมีผู้ชายคนนี้ค่ะขี่รถจักรยานยนต์มา แล้วท่าทางมีพิรุธเลยบอกให้หยุดรถขอตรวจสอบ
พ่อหนุ่มคนนี้ชื่อว่านายวัญชัยโยตมานอายุสามสิบปี แล้วมียาบ้าอยู่ที่ตัวตั้งเก้าสิบเม็ดนะคะ
อยู่ในถุงพลาสติกอยู่ในตลับสีขาวในกระเป๋ากางเกง
เจ้าหน้าที่ก็ยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็นำตัวไปสอบสวนเพิ่ม
วัญชัยบอกว่าไปหาปลาที่ท้ายอ่างเก็บน้ำค่ะ
แล้วก็จะกลับบ้านอยู่แล้วเชียวมาเจอด่านซะก่อน
ยาบ้าที่เจอเนี่ยที่อยู่ที่ตัวเขาเนี่ยเป็นของเขาจริงนั่นแหละ
เอาเงินที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
แล้วก็ได้รับเงินเยียวยามาห้าพันบาทจากรัฐบาลนะคะ
เอาไปซื้อยาบ้าสามพันบาท
เอามาเสพส่วนหนึ่งแบ่งขายส่วนหนึ่ง
ก็เลยเหลืออยู่ที่ตัวเก้าสิบเมตรครับ

ก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ที่สพร่องเคาะก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายอะค่ะ